เอามาต่อกันที่สาวสวยคนนี้กันบ้างดีกว่า
พักหลังเราอาจจะได้เห็นเธอในอินสตราแกรม
เห็นแต่ความหวานกับแฟนตอนนี้ชีวิตรักแฮปปี้เหลือเกินนะคะ
ละครเนี่ยจะเล่นอีกหรือเปล่ากลับมาแล้วนะคะสำหรับยิปซีคิรติ
งานนี้เขาบอกเลยค่ะมาในบทซุปตาประกบกับพี่เอ๊ชุติมา
งานนี้เธอบอกนะคะว่าจัดเต็มแน่ดูเธอปุ๊บเกลียดเธอแน่นอนค่ะ
แต่ต่อให้ร้ายในจอยังไงยังไงนะคุณค่ะ
ฝรั่งบาริสต้าก็รักค่ะเพราะว่านอกจอเนี่ยเป็นคนน่ารัก
เนาะขนาดว่าหยุดงานมาตามเฝ้ายิปซีที่กองถ่ายด้วยค่ะ
ฉ่ำชนิดที่เรียกได้ว่าฝ่ายหญิงเนี่ยพูดเองเลยนะ
บอกว่าเธอเนี่ยโชคดีเหลือเกินที่เจอผู้ชายคนนี้
สวีทมากจ้า
นิ่งแต่ว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องแรกที่เหมือนกับ
มันเหมือนมันมีสีสันมากกว่าเดิมแซ่บจริง
วันนี้แอบเห็นเขามาหาแล้วครับเห็นแว๊บ
ดูแล ไม่รู้คนอื่นเห็น ดูแลตลอดค่ะ

ก็เป็นคนโรแมนติกเทคแคร์ดีมาก
ตั้งแต่ตอนแรกที่เริ่มคุยจนถึงตอนนี้ก็คือแบบเหมือนเดิม หุ่นก็ดีชีวิตก็ ดีแฟนก็ดีงานก็ดีขอ สิงร่างยิปซีสักหนึ่งชั่วโมงค่ะ อืม โอ๊ย นั่นน่ะสินะคะอุ้ยแต่งานนี้เขาเขาเรียกว่าถึงร้ายแต่พี่ก็รักตามเฝ้า ถึงแบบงานบวงสรวงละครเลยอะคุณเห็นไหมภาพเมื่อสักครู่นี้นะคะ ใช่ ค่ะ เออ